แต่ว่านี่ไม่ได้คลอดลูกไม่ได้แต่งงานกับใครนะคะ
สำหรับตลกชื่อดังพี่โป๊งเหน่งค่ะ

สิบห้าใบ รับทรัพย์กันอื้อเลยค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะก็เลยต้องถือโอกาสซื้อน้ำแดง
ขวดนะคะเอามาแก้บนค่ะมาถวายที่อาสมฤษีเนร
เอามาแก้บนหลังจากถวายแล้วไม่ได้ทิ้งคว่างไปไหนนะคะ
เห็นว่าจะนำน้ำแดงเหล่านี้เอาไปมอบต่อให้กับเด็ก
ชาวเขาชาวดอยที่อยู่ห่างไกลนั่นเองค่ะ
ก็เดี๋ยวจะเดินทางสายบุญนี้ไปช่วงเดือนธันวาคมที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ส่วนวันลอยกระทงเห็นเขาบอกว่าที่อาสมฤษีเนรเนี่ยจะมีพิธีอาบน้ำมนต์แสงจันทร์ด้วย
พร้อมกับทำพิธีตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ
ใครที่ชื่นชอบด้านตัวเลขอะไรแบบนี้ก็แวะเวียนกันไปดูได้นะจ๊ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเดี๋ยวบอกไปนิดนึง เออนะคะ
ก็อย่าทุ่มสุดตัวยังไว้บ้างแล้วกันนะคะคุณผู้ชม